ไปดูข่าวแปลกข่าวน่ารักกันบ้างดีกว่านะครับ
พาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับชาวอำเภอบ้านโป่ง
เขาฮือฮาลูกวัวกำพร้าแต่ว่าแสนรู้จริงแสนรู้ขนาดไหน
ไปดูความน่ารักของเขากันเลยฮะ Ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-loo-lee-la, ba-ba-da-dee-da-day, ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba.
ลุลิคลับ
น่ารักไหมล่ะ แล้ว ผมชอบ เพลงนี้มากเลยนะน่ารัก มาก เลย

คือจะเปลี่ยนไปตามข่าวที่เราอ่านแล้วเราก็จะเติมเนื้อเข้าไป
แต่พาไปดูเจ้าทองคูณนี่แหละฮะ
ที่วิ่งต๊อกตามรถจักรยานยนต์และรอกินนมแบบนี้นะครับ
เป็นลูกวัวกำพระแสนรู้เพศเมียอายุประมาณสองเดือนนะครับ
นิสัยเขาร่าเริงชอบเดินตามเจ้าของไปตามสถานที่ต่างนะครับ
มีความแปลกจากลูกวัวทั่วไปคือเขาไม่กินฟางแห้งนะคุณ
ไม่กินย่าใบเขียวแต่ชอบเหลือเกินนะครับ
ที่จะกินนมขวดนี่ขวดใหญ่ดูดจุ๊บแบบนี้
ป้อนให้เขาก็กินหมดเลยนะฮะนี่หมดขวดเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังชอบกินอะไรอีกรู้ไหมชอบกินขนมนี่มารอขนม

นี่เด็กเห็นก็เอาขนมมาให้เจ้าทองคูณเหมือนกันนะครับ
เด็กทุกคนเขาก็หยอกล้อเล่นด้วยเจ้าทองคูณเขาใจดี

ใครอยากเซลฟี่ใครอยากถ่ายรูปกับเจ้าทองคูณเนี่ย
เจ้าทองคูณก็ยอมนี่เป็นดาราหน้ากล้องด้วยนะครับ
โดยคุณอาบันเจิดคลองศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของวัว
เล่าว่าเจ้าทองคูณเป็นลูกวัวเกิดจากแม่พันธบรามัน
ญาติได้เลี้ยงไว้แต่เคาะร้าย
เมื่อแม่วัวตกลูกออกมามีมดลูกไหลออกมาด้านนอก
ทำให้ตัวแม่ตายในเวลาต่อมานะครับ
วัวน้อยก็ต้องกำพร้าแม่มาตั้งแต่เกิด
ด้วยความสงสารนะครับคุณอาบันเจิดเขาจึงรับมาเลี้ยงไว้

เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเลยนะคุณ
เจ้าทองคูณไม่ยอมกินอาหารเหมือนวัวทั่วไปเลย
ก็ต้องหาซื้อนมวัวแดงมาให้กิน
แต่ด้วยราคาที่แพงนะครับ
หันไปใช้นมผงชนิดถุงสำหรับลูกวัวมาชงให้กินสามเวลา
เฉลี่ยแต่ละวันเนี่ยเจ้าทองคูณจ๋ากินนมวันละกว่า สิบแปด ลิตรจ้า
ลิตรก็น้ำคุณคิดดูน้ำขวดละลิตรน่ะสิบแปดขวดฮะ
ทองคูณลูกก็กินเยอะเหมือนกันนะลูกนะ

ใช่วิ่งตามวิ่งตามรถคันนู้นคันนี้นะคะ
รวมถึงจะต้องไปเล่นกับเด็กแล้วก็ทำหน้าแบ๊วในการเซลฟี่ด้วย
และนอกจากไปกินนมจนอิ่มแล้วยังไปกินขนมเด็กอีกนะ
เนียนนะทองคูณนะ